คุณแดงจิตกรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่ถูกส่งเข้ารักษาตัวที่ห้องไอซียูเป็นวันที่สี่
ล่าสุดตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
ความคืบหน้าการป่วยของนายสมคิตเกรดภูเขียว

ที่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูก
ระยะอันตรายและมีอาการสุดหนัก
ถูกส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแดงจิตกรมีอาการดีขึ้น
ระดับออกซิเจนในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ความดันต่ำเป็นช่วงหายใจได้สะดวกมากขึ้นค่ะ

มีสีหน้าที่สดใสสามารถพูดคุยตอบโต้ได้

เนื่องจากว่ายังต้องใส่ท่อช่วยหายใจที่คออยู่ค่ะ
ถึงแม้ว่าภาวะโดยรวมจะดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าทางแพทย์เองก็ยังต้องเฝ้าระวัง

ขณะเดียวกันที่แฟนเพลงจากจังหวัดต่างทั่วทั้งประเทศ

ทางนี้ก็มีคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นอเวย์ค่ะ
ทราบข่าวการป่วยของแดงจิตรกร

เป็นตัวแทนนำเงินมามอบช่วยเหลือเป็นค่ารักษาด้วย

บอกว่าแดงจิตกรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเสียชีวิตแล้ว

สร้างความแตกตื่นเป็นอย่างมากค่ะ
ก่อนที่ผู้โพสต์นั้นจะลบข้อความดังกล่าวออกนะคะ
ทางด้านนางอุไรวันเกรดภูเขียวภรรยาของคุณแดงออกมายืนยันนะคะว่าสามียังมีชีวิตอยู่
และตนเองรวมไปถึงลูกและคนในครอบครัวยังมีกำลังใจที่ดี
ที่เห็นสามีมีอาการดีขึ้นพูดคุยตอบโต้รู้เรื่อง
ซึ่งทุกคนในครอบครัวยังมีความหวังค่ะว่าจะสามารถรักษาจนหาย
กลับมาร้องเพลงได้อีกครั้งนะคะ
พร้อมฝากไปถึงผู้ที่พูดหรือว่าโพสต์ข้อความอะไรที่ไม่ดี
ควรใช้ความระมัดระวังไตรตรองให้ถี่ถ้วนก่อน
เพราะว่าเวลานี้แน่นอนแหละครอบครัวเขาก็บอบช้ำมากพอแล้ว
อย่าไปซ้ำเติมเขาด้วยข่าวไม่ดีอะไรเลย
แล้วก็ขอวอนให้หยุดโพสต์กระแสข่าวแบบด้านลบแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันที่ครูเพลงแล้วก็เพื่อนพี่น้องศิลปินนักร้อง
เลื่อนกำหนดจัดงานรวมน้ำใจช่วยแดงจิตกร
วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะ
โดยขณะนี้มีศิลปินจิตอาสาที่แจ้งรายชื่อจะมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลย
ว่าจะเป็นไผ่พงศธรก้องห้วยไร่สอนสินชัยดอกอ้อทุ่งทองค่ะแล้วก็นักร้องลูกทุ่งคนอื่นๆอีกจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่แดงจิตกรบอกว่าจะมาร่วมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเพื่อทักทายพี่น้องแฟนเพลงด้วยนั้น
ก็คงต้องรอดูอาการของคุณแดงต่อไปแล้วกันนะคะว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่
แต่ว่าณจุดนี้เขาบอกว่าก็ต้องขอบคุณน้ำใจของพี่น้องลูกทุ่งทั่วไทย
รวมไปถึงแฟนเพลงลูกทุ่งด้วยที่เดินทางกันมามอบเงินรวมไปถึงส่งกำลังใจกันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว
นะคะเวลาจะเดินทางไปเยี่ยมก็ต้องเข้าเยี่ยมตามเวลาที่คุณหมอกำหนดนะคะ
ต้องให้คุณแดงจิตกรได้พักผ่อนด้วยอาการจะได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยนะคะ
และทุกๆครั้งที่เราเห็นคนในวงการบันเทิงเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเดือดร้อนลำบาก
คนในวงการเขาก็ไม่ทิ้งกันนะคะน้องเชอรี่